ที่ชายภูมิก็เป็นเหตุการณ์พ่อเลี้ยงฆ่าลูกเลี้ยงในวงเล่า

พ่อบอกทนไม่ไหวเลี้ยงลูกแล้วลูกไม่ให้ความเคารพ
ก็เลยก่อเหตุยิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำของสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานะฮะ
ตำรวจภูทรหนองบัวแดงเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์มีการยิงกันจนเสียชีวิต
หนึ่งรายนะอยู่ที่บริเวณท้ายหมู่บ้านโคกสง่าหมู่ที่สิบตำบลหนองแวง
อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ
ก็เป็นบ้านของนายลำไพรแสงจันทร์อายุหกสิบหกปี
พบผู้ตายคือนายสมปองปฐุมมังอายุสี่สิบปีนะฮะ
ก็เป็นพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงกันนะครับ
เบื้องต้นพบร่องรอยบริเวณกกหูซ้ายบริเวณกกหูด้านขวาสามรู
คล้ายกับถูกปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าไปนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังแบบนี้
นายสมปองเนี่ยนะฮะก็คือลูกเลี้ยงเนี่ยนั่งดื่มสุรากันอยู่
แล้วก็ร้องเอะอะโวยวายทะเลาะกันกับมีปากเสียงกันกับนายลำไพรซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง
ก็เลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเข้าไประงับเหตุ
ก็แยกย้ายกันไปครั้งแรกอันนี้คือภาพกราฟิกที่เราจำลองให้ได้ชมกัน
ตอนแรกมีเรื่องแล้วก็แยกย้ายกันไป
ต่อมานายสมปองกลับมาอีกครับคือลูกเลี้ยงเนี่ยกลับมาอีก
โวยวายท้าทายพ่อเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งแบบมามาท้าทายกันมาต่อยตีกันไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากในบ้าน
แล้วก็มีคนวิ่งเข้าไปดูพบว่านายสมปองถูกยิงจนเสียชีวิต
นั่งก้มหน้าจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
ก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของนายลำไพรซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง
ก่อเหตุยิงนายสมปองนะครับ
ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มนายลำไพคุมตัวมาสอบส่วนเบื้องต้น

เพราะลูกเลี้ยงผมเนี่ยนายสมปองเนี่ยนะชอบกินเหล้าแล้วชอบเมาเอะอะโวยวาย
กับตัวเองกับคนในครอบครัวเป็นประจำ
เลี้ยงลูกรักเหมือนลูกแท้แต่ลูกเนี่ยไม่ให้ความเคารพ
สุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุขึ้นมา
พ่อเลี้ยงคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ